มาวันนี้ค่ะอีกหนึ่งสาวที่กล้าจะรับบทบาทนี้นะคะ
สำหรับแพนเค้กเขมมะนิดจามิกรนั่นเองค่ะ
กับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องดังนะคะเห็นบอกว่า
เป็นละครรีเมคด้วยแล้วก็ทำมาหลายชาติหลายภาษาแล้วนะคะไปที่ไหน
เป็นซีรีส์รีเมคเรื่องดังได้รับความนิยมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีมาแล้วค่ะ
มาครั้งนี้แพนเค้กบอกเลยว่าบทบาทแม่ที่เธอรับมาเนี่ยนะ
มันห่างไกลจากตัวเองสุดเลยแต่มองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาฝีมือค่ะ
แนเค้กบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจคที่ทางผู้ใหญ่เนี่ยเห็นว่าเป็นงานที่น่าสนใจค่ะ
ก็เลยทำให้สามารถร่วมงานกับต่างค่ายได้สบายใจหายห่วงนะคะ
ก็ได้รับเกียรติจากทางทีมด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะว่าอยากจะมาได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน
ด้วยเรื่องด้วย และเขาทำรีเมคมาแล้วหลายครั้งหลายประเทศได้รับผลตอบรับที่ดี
เราก็เลยคิดว่าก็คงเป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะมีโอกาสได้มาลองบทบาทใหม่ดู
ใช่แล้วค่ะสมัยนี้นะคำว่าแม่เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แล้วว่าคุณต้องอายุเท่าไหร่นะคะ
นี่แล้วก็ไปเจอน้องแพนเค้กเนี่ยในงานแอบสังเกตเห็นไหมคุณผู้ชมทางเท้าซ้ายของเธอเนี่ย
พันผ้ามามาร่วมงานบวงสวงใส่รองเท้าแตะมาด้วย
เพราะว่าเธอเกิดอุบัติเหตุค่ะเดินไปชนกับมุมเก้าอี้เขาเต็มที่เลยนะฮะ
ว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันอาการน่าจะดีขึ้นแฟนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับแพนเค้กแล้วก็บทบาทใหม่ที่เธอได้รับด้วยนะจ๊ะ
อย่างที่บอกไปสมัยนี้บทบาทไหนก็ต้องเล่นได้
เพราะว่าถ้านักแสดงที่ดีมีฝีมือเนี่ยโอ้โหแบบไหนเขาก็เอาอยู่
ใช่ต้องเล่นได้หลายบทบาทนะถึงจะเป็นนักแสดงน้ำดีนะคะ